ผมนึกถึงภาพยนตร์เรื่องคืนบาปพรมพิราม

คราวนี้เนี่ยเกิดที่จังหวัดเลยครับ

ถูกออกหมายจับในคดีละเมิดเยาวชนหญิงอายุสิบห้า
ญาติของฝั่งที่ถูกกล่าวหา
นะครับคือไม่มีเห็นมีการเก็บดีเอนเอก่อนเลยอะ
ชาวบ้านมากันเยอะเลยกว่าห้าสิบคนมารวมตัวกันที่หน้าสภเชียงกลมจังหวัดเลยฮะ
เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมหลังจากตำรวจจับกลุ่มชายชะกันสิบเอ็ดคน
เป็นชาวบ้านในพื้นที่คดีรุมโทรมเยาวชนหญิงอายุต่ำกว่าสิบห้าปีคุณผู้ชมครับ
คือชาวบ้านบอกว่าโอ้โหคุณจับแบบนี้ไม่เป็นธรรมนี่ไม่เป็นธรรมยังไงคุณผู้ชมมาดู
สารวัตรกำนันหมู่บ้านชมเจริญญาติของหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหายอมรับว่า
ข้องใจเหลือเกินการทำงานของตำรวจเนี่ย
เพราะว่าผู้เสียหายอ้างว่าโดนก่อเหตุตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณผู้ชมค่อยๆฟังมานะ
แต่มาออกหมายจับเนี่ยยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกก็คือเมื่อวานนะดิ
คดีนี้เป็นคดีทางเพศครับแต่ชาวบ้านบอกว่า
ทั้งที่ควรจะเก็บหลักฐานก่อนหน้านี้ไหมชาวบ้านถามนะครับ
แล้วก็เมื่อหลักฐานชัดเนี่ยก็ค่อยออกหมายจับ
ขั้นตอนมันควรจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่ากลัวกลัวกลัวเนี่ย
ญาติเขาจะเป็นแพ้รับบาปครับ
เขากล่าวหาว่าชายสิบเอ็ดคนนัดกันเพื่อที่จะกระทำเด็ก
อยากขอความเป็นธรรมให้กับสิบเอ็ดคน
ไม่ใช่ว่าเด็กบริสุทธิ์เราจะเชื่อแต่เด็กอย่างเดียว
เพราะว่าเด็กทุกวันนี้มันไม่เหมือนเด็กเมื่อสมัยก่อน
คือหลักฐานที่ตำรวจบอกว่าคืออะไรคือเด็กชี้แค่นั้น
ใช่ค่ะ หลักฐานมีแค่เด็กบอกว่าเด็กเล่าว่า เด็กพูดว่า
วันนี้มีมีการสวอตข้างแก้มค่ะ
คุณผู้ชมครับคดีนี้นะ มันเกิดขึ้นในสองท้องที่
ก็คือสพนาด้วงมีผู้ต้องหาสี่คน
โดยผู้เสียหายระบุว่าโดนก่อเหตุสองครั้ง
พฤศจิกายนสองพันร้อยหกสิบห้า หนึ่งครั้ง
แล้วก็ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกหนึ่งครั้ง
ผู้ก่อเหตุล่วงละเมิดในลักษณะเรียงคิวทีละคนครับคุณผู้ชม
ที่ไหนอะในกระท่อมใกล้กับสวนยาง

คดีในท้องที่ของสพเชียงกลม

ผู้เสียหายแจ้งว่าถูกก่อเหตุช่วงเดือนมีนาคม
แจ้งความ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลออกหมายจับ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพัน
ภรรยาของหนึ่งในผู้ต้องหาในท้องที่ของสพนาด้วง

ตำรวจมาคุมตัวสามีฉันถึงโรงพยาบาลเลยนะ
สามีเนี่ยกำลังรออุ้มลูกที่เพิ่งคลอดอยู่แล้ว
ใจข้องใจว่ายังไงฮะเธอบอกว่าสามีไปก่อเหตุได้ยังไงไอ้วันที่ผู้เสียหายแจ้งเนี่ยสามีเขาเฝ้าฉันอยู่ที่โรงพยาบาล
คุณผู้ชมช่วงสายที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสพเชียงกลม
คุมตัวผู้ต้องหา สิบเอ็ด คนส่งสารโดยขออำนาจศาลท่านฝากขัง
เป็นที่น่าตกใจว่าในจำนวนนี้มีร้อยตำรวจเอก
ตำแหน่งรองสารวัตรสืบสวนรวมอยู่ในนั้นด้วย
ภรรยาของผู้กองเล่าบอกว่าสามีจะเกษียณปีหน้าแล้ว

มองว่าคดีนี้การรวบรวมหลักฐานไม่เป็นไปตามขั้นตอน
เพราะสามีเพิ่งจะถูกเก็บดีเอนเอไปเมื่อวานนี้เนี่ย
แต่หมายจับออกมาก่อนได้ยังไง
มันก็ไม่ค่อยจะเป็นธรรมเท่าไหร่ค่ะ
เพราะว่านี่แหละที่เขาไม่ให้ประกันตัวหรือยังไง
หลักฐานที่เขาแจ้งข้อเก่าหาแฟนพี่มันมีอะไรบ้างพี่พอทราบไหม
มันไม่มีหลักฐานอะไรเลยค่ะ

ก็ตรวจตรวจแต่ยังไม่รู้ผลแต่ว่า

เนี่ยเขาก็เพิ่งเอาอะไรเมื่อ

เพิ่งตรวจค่ะไม่มีที่ว่าจะมาบ่งบอกแค่มีเด็กคนนึงไปชี้
ว่าตรงนู้นตรงนี้มีสิบเอ็ดคนลุมเขาอย่างนี้
ใจเย็นคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูว่าทำไมถึงนะครับ

คือไม่ใช่แค่ร้อยตำรวจเอกที่ถูกออกหมายจับก่อนตรวจดีเอนเอเท่านั้น
ยังมีผู้ชายอายุยี่สิบเก้าปีถูกออกหมายจับว่า
ร่วมก่อเหตุเมื่อเดือนมีนาคม
แต่ขณะนั้นน่ะคุณผู้ชมฮะ

ต้องโทษอยู่ในเรือนจำจังหวัดสมุทรปราการครับ
พันธบทเอกวสันเกษรักษ์นะครับ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเลยเปิดเผยบอก
ขั้นตอนการออกหมายจับมันเป็นอย่างนี้
คือได้สอบสวนผู้เสียหายแล้ว
ร่วมกับสหวิชาชีพมีใครบ้างมีพัฒนาสังคมมีอัยการ
คือที่ออกหมายจับเนี่ยเพราะว่า
ผู้เสียหายชี้รูปยืนยันบุคคลที่ก่อเหตุครับ
ส่วนการรวบรวมพยาหลักฐานเบื้องต้นยืนยันว่า
ดำเนินการตามขั้นตอนก่อนจะยื่นสารขออนุมัติหมายจับ
อย่างไรก็ตามผู้เสียหายขณะนี้อยู่ในความดูแลของพม.
แล้วก็คดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว
ไปดูญาติของฝั่งผู้เสียหายกันต่อคุณผู้ชม
ทีมข่าวเย็นไทยรัฐนะครับไปพบกับนายกาอายุห้าสิบ
เป็นสามีของผู้เสียหายยืนยันว่า
ภรรยาถูกล่วงละเมิดทางเพศจริง
แบ่งเป็นสองคดีสองท้องที่ของโรงพัก
จากนี้ยืนยันว่าเคยพบเห็นผู้ก่อเหตุบางราย
วนเวียนแถวบ้านของเขากับภรรยาจริง
ว่าไม่ได้สร้างเรื่องไม่ได้แจ้งความเท็จ

ภรรยาชี้ตัวจากรูปจากทะเบียนราชทั้งหมดครับ
ส่วนความสัมพันธ์ของนายกาแล้วก็ผู้เสียหายนะครับ
ย้ำว่า ทำตามประเพณีทุกอย่างสู่ขอเป็นเงินสด แปดพัน บาท
แหวนทองสองวงสองสลึงนะครับ
ซึ่งครอบครัวทั้งสองฝ่ายก็รับรู้
แม่ของผู้เสียหายบ้างฟังนะบอกลูกสาวน่ะนะ

คดีแรกเธอร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมตั้งแต่สามปีก่อน

ส่วนเพื่อนสนิทของผู้เสียหายเล่าบอกว่า
พี่ชายของเธอก็กลายเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดผู้ต้องหาเหมือนกัน
ที่ไม่เคยรู้จักผู้เสียหายมาก่อนเลย
สำหรับผู้เสียหายสังเกตว่าจบชั้นประถมศึกษาเนี่ยมีเงินใช้มากเหลือเกิน
เป็นเจ้ามือหมูกระทะก็เป็นบ่อยนะครับ
พอถามบอกว่าได้เงินจากไหนมาล่ะเธอเขาบอกว่าแม่ให้มาครับ